ทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับมีการเร่งพัฒนานักออกแบบรุ่นใหม่ขึ้นมาครับ
นำผลงานไปเปิดตลาดนะครับแล้วก็ไปโชว์ในงานแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้าแฟชั่นระดับสากลนะครับ
เป็นการให้เรียนรู้แนวทางในการจุดเริ่มต้นของการเริ่มเจรจาทางธุรกิจนะครับแล้วก็เข้าสู่เส้นทางของการเป็นผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมแฟชั่นอย่างเข้มแข็งต่อไป
ติดตามจากรายงานของคุณกาญจนาปลื้มจิตครับ
โดยนำผ้ามาเย็บลงบนผ้าซับให้กลายเป็นผ้าผืนใหม่ แล้วตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าชุดใหม่ด้วยดีไซน์เก๋
เป็นผลงานของบุรชัดตั้งจิตอารี นักศึกษาแฟชั่น จากสถาบันบุญกะอะคาเดมี่
ที่จัดโดยสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอกระทรวงอุตสาหกรรม
ผลงานของบริษัทได้รับความสนใจจากบรรดา buyer
งานแสดงและจำหน่ายสินค้าแฟชั่นระดับสากล

ที่บริษัทได้ก้าวเข้าสู่เวทีการซื้อขายจริง
ทำให้เธอพบว่าโลกแห่งการเรียนรู้ของนักออกแบบ
มีมากกว่าการเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะ
ตอนที่หนูเรียนเนี่ยหนูอยู่ในฐานะคนทำ pattern คนทำดีไซน์
แต่พอมาออกงานเนี่ยเรากลายเป็นคนขายชิ้นงานของตัวเอง
ก็เหมือนกับว่าเราต้องเฮ้ยเราจะขายยังไง
ทำไมลูกค้าโอเคกับงานของเราไหม
เขาบอกว่าราคาสูงไป เอ๊ะ ราคาต่างกันน้อย

ก็ได้มุมมองใหม่ๆเรื่องการขายมากขึ้นค่ะ
วรากรเพ็ญศรีนุกูลผู้อำนวยการ
ศักยภาพการแข่งขันศิลปะเพื่อการออกแบบ

เจ้าของผลงานออกแบบไทยมนต์ดำ

ผสมกับวัสดุเหลือใช้ในภาคอุตสาหกรรม

ที่มองว่าเขามุ่งหวัง
จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการประกวดครั้งนี้

โครงการประกวดแบบนี้มีเยอะมาก
ถ้าน้องๆที่สนใจหรือว่า ดีไซเนอร์หน้าใหม่เนี่ย
ส่งผลงานเข้ามาประกวดแล้วก็จะได้รับการอบรม

ไม่ใช่ว่าทำมาโดยไม่รู้ว่าเราจะขายใคร

เปิดโอกาสให้นักออกแบบรุ่นใหม่ได้ยืนในเวทีระดับสากล
ถือเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของการพัฒนานักออกแบบไทยค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบผลงานของนักออกแบบไทยกับนักออกแบบนานาชาติ
จะเห็นได้ว่านักออกแบบไทยนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติอื่นๆเลยค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทางสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ
อยากจะให้นักออกแบบไทยเติมลงไป
นั่นก็คือเรื่องความคิดในการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารต้นทุนการผลิตนะคะ
สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอเชื่อว่า
การเติมเต็มให้นักออกแบบมีความสามารถในการทำธุรกิจ
เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับวงการแฟชั่นไทย

การทำธุรกิจกับการออกแบบนี้มันต้องไปด้วยกัน

ถ้าเขาสั่งจำนวนแค่นี้คุณจะต้องวางยังไง
ถ้าเขาสั่งเยอะครั้งนี้คุณจะต้องวางแผนการผลิตได้ไง
วันนี้เป็นสิ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้

ปัจจุบันไทยส่งออกสินค้าแฟชั่น
เป็นมูลค่ารวม หกถึงเจ็ด แสนล้านบาทต่อปี
เรตติ้งแฟชั่นไทยอยู่ในอันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก
อุตสาหกรรมแฟชั่นไทย เริ่มต้นจากการรับจ้างผลิต
แต่เป้าหมายในอนาคตคือการสร้างแบรนด์ไทย
และนักออกแบบไทยให้เข้มแข็งในเวทีโลก
ด้วยวัตถุดิบที่ผลิตขึ้นในประเทศไทย
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน